มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับใครที่กำลังตราตรึงใจอยู่
กับละครบุภเพสันนิวาสนั่นเองค่ะเป็นแบบบุภเพอารวาสกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นละครที่แบบว่าครบรถนะฮะหลายคนยกให้เป็นแบบฟิลละครแห่งชาติกันไป
บอกเลยว่าเห็นเหล่านักแสดงแล้วก็เพลงประกอบที่เราคุ้นหูแบบนี้
บรรยากาศสมัยละครออนแอร์เนี่ยมันคุกรุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะ
ละครเรื่องนี้ตั้งตารอได้เลยนะคะจำชื่อใหม่ให้ดี
พรมลิขิตอีกไม่นานเกินรอเจอกันแน่นอน